กาญจนบุรีเนี่ยมีเหตุพ่อยิงลูกชายเสียชีวิตนะฮะคือพ่อเขาบอกว่าทะเลาะกันเรื่องกรีดยางนะทีนี้ฝนตกแล้วน้ำยางเนี่ยมันเสียหายหมดเลย นะ แต่ก็อ้างด้วยว่าลูกชายเนี่ยติดยาทำร้ายคนในบ้านเป็นประจำ
นี่ครับสุดท้ายเนี่ยยิงกันตายนะครับผู้ที่เสียชีวิตที่นายประกาศิษย์อายุสามสิบสามนะครับ เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกขวาสองนัด
ส่วนคนยิงก็คือพ่อของเขานะครับชื่อนายพินิษอายุหกสิบสาม ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะฮะแล้วก็มีปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะบ้านอยู่ที่ตำบลหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
กลับเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยพ่อบอกพ่อยิงใส่ไปสองนัดเลยนะฮะ
เสียชีวิตเลยนะครับแล้วนายพินิษฐ์ก็โทรบอกญาติ
บอกว่ายิงลูกตายให้แจ้งตำรวจให้หน่อยแล้วก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
นี่นะฮะโอ้โห คือทางครอบครัววันนี้ได้ประสานขอรับศพ ของผู้ตายนะครับ
หลังจากถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
วันนี้ก็รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองตาเดชนะฮะ
คือทางครอบครัวบอกว่ายังไม่พร้อมจริงสำหรับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ก็ขอเป็นส่วนตัวเรื่องของพิธีจัดการศพต่างนะครับ
แต่เราได้คุยกับทางกู้ภัยนะฮะกู้ภัยบอกว่าวันที่ได้รับแจ้งเหตุ
มาถึงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจได้คุมตัวผู้ก่อเหตุ
ที่เป็นพ่อของผู้ตายไปสอบปากคำที่โรงพักแล้ว
วันเกิดเหตุหลังจากเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเสร็จ
อนุญาตให้กู้ภัยเข้าไปเก็บศพออกมาเพื่อส่งชนะสูตร
ตอนนั้นยังเห็นภรรยาของผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือแม่ของผู้เสียชีวิต

ก็รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุเพราะว่ามีปากเสียงกับลูกชายมานานแล้ววันเกิดเหตุทนไม่ไหวจริงๆก็เลยใช้ปืนยิงใส่ลูกชายจนเสียชีวิตก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืน นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี เรียบร้อยแล้ว ค่ะ